เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปพบกับหนุ่มเกษตรกรผู้ไม่ย่อท้อ
ที่ล้มลุกคลุกคลานมาอย่างยาวนานที่มุ่งมั่นทำสวนชมพู่
ทำให้สวนแห่งนี้สร้างรายได้ถึงเจ็ดหลัก
จากนั้นจะพาไปฟาร์มปลาชะโดไทยที่ดังไกลถึงต่างแดน
เคล็ดลับความสำเร็จของชายผู้อยู่เบื้องหลังปลาพื้นบ้าน
ที่สร้างรายได้แบบตลอดทั้งปี
จากนั้นจะพาไปพบกับเศรษฐีป้ายแดงคนใหม่
ผู้เนรมิตสวนมะนาวให้ลอยฟ้า
ด้วยความตั้งใจที่จะพามะนาวไทย
ไปตลาดโลกสู่ผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ ห้า ดาว
สวัสดีค่ะ
กับเคล็ดลับทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐีป้ายแดง

เอาใจพ่อค้าแม่ขายสายมูกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่อาร์ม ใครทำมาค้าขายนะคะ อยากขายของดี ครับผม

มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ครับแม่หญิงเนย
ค่ะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่บูชานะคะ
ที่พ่อค้าแม่ขายจะต้องมีติดตัวไว้เลยค่ะ
เฮ้ยคุณพระครับ

สวัสดีพิธีกรทั้งสามท่านและสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
วันนี้หมอไก่พาทุกท่านมาที่ร้านทวีชัยเป็ดพะโล้ค่ะ

ที่ทำให้ร้านนี้เจริญก้าวหน้าลูกค้าเยอะแล้วนะคะ
ในร้านนี้ยังมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ที่เจ้าของร้านนะคะเขามีการบูชา
ทำให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ขอเชิญท่านเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ

ขายมาตั้งแต่ประมาณเจ็ดแปดสิบปีแล้วค่ะ
โอ้อ่าแล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่

ดีค่ะจะมีอุปสรรคนิดหน่อย
บริวารก็จะมีเข้าๆออกๆค่ะ

บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลย
พอมี พอมี พอมี อ๋อ พอมีเดี๋ยวต้องขอ
ไปดูหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทองเศรษฐีเรือทองอะค่ะ
อย่างเวลาเรือเนี่ยนะคะที่ตั้งอยู่ในร้านค้าเนี่ยถือว่าดีนะคะ
แต่ว่าเรือต้องหันหัวเข้าทางร้าน
ก็คือหมายถึงว่าเอาโชคเอาลาบเอาทรัพย์
เอาลูกค้ามาให้ร้านเราถ้าอย่างนี้ถือว่าถูกเลย
แล้วสังเกตเห็นมีรูปของปลาเงินปลาทองนะคะ

แล้วตั้งในโซนของที่ทำอาหารด้วยทำอาหารกินด้วย

อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่หลิวขี่เต่าค่ะ ค้าขายแล้วก็มีแม่นางกวักอันนี้จะไหว้ทุกวัน อ่า ถือว่าดีมาก
มากเลยนะคะควรที่จะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะเปิดร้านในทุกวันเลย
เยี่ยมยอดเลยค่ะ แล้วมีโซนอื่นไหมคะเนี่ย มีโซนหนึ่งทางด้านนี้ค่ะเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็เสด็จพ่อรอห้าแม่นางกวักแล้วก็กุมารแล้วก็มีไอ้ไข่หลวงพ่อวัดปากน้ำ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนตู้เย็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการความสงบนิ่งแบบไม่มีอะไรเคลื่อนไหวถ้าสมมติว่าเวลา
พิงพวกตู้คอมพิวเตอร์หรือว่าตู้แอร์อะไรพวกนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบารมี
หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบริวารอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ควรที่จะหาแผ่นไม้ความหนาประมาณนึงมารอง
แบบนี้ก็ถือว่าแก้ไขได้
คุณผู้ชมคะอย่างในร้านนี้นะคะ
ถือว่ามีการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างถูกต้องนะคะ
ร้านค้าเนี่ยควรที่จะบูชานะคะที่ไม่ใช่พระ
เพราะว่าพระเนี่ยปกติจะไม่เอาลาบนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นเทพหรือว่าเป็นวิญญาณเนี่ยจะเอาลาบค่ะ
ถือว่าร้านนี้นะคะมีการบูชาที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ
คือสิ่งหนึ่งที่หมอไก่สังเกตเห็นได้นะคะ
ก็คือในเรื่องของประตูเนี่ยมันตรงกับประตู
เขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีทรัพย์เข้ามาเยอะ
แต่ว่าจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายออกไปตลอดดวงกระเป๋าเงินรั่ว
ทางที่ดีเนี่ยควรที่จะกั้นเป็นฉากหรือว่าหาผ้าหรือหาอะไรมาปิดสักนิดนึงจะดีมาก
สำหรับอันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทริคเล็กน้อยนะคะ
คนทำการค้าการขายสามารถเอาไปปรับใช้กันได้ค่ะ
ขอบคุณหมอไก่พอพาทินีมากๆเลยนะคะ
สำหรับเคล็ดลับเสริมรวยให้กับพ่อค้าแม่ขายในวันนี้ค่ะ
ครับผมว่าแต่พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับจดทันกันหรือเปล่า
ถ้าจดไม่ทันไม่เป็นไรครับอย่าพลาดรายการเราครับ
รายการเรานะฮะจะมีมาเล่าให้สู่กันฟังเป็นประจำอยู่แล้ว
เอาละครับจากเคล็ดลับเสริมรวยของพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่น้องเนยมาเล่านะครับ
เคล็ดลับความรวยนะครับที่เกษตรกรทุกคนต้องรู้กันบ้าง
คัดเล็บเคล็ดลับเคล็ดอันนี้เคล็ดขัด
ยอก ยอกจริง เคล็ดลับอะไรไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือทำรายได้เป็นล้าน

เชื่อหรือไม่ว่าสวนชมพู่แห่งนี้ไม่ธรรมดา
เพราะชมพู่ที่นี่ทั้งหวานทั้งกรอบและผลใหญ่มาก
ทำให้สวนชมพู่แห่งนี้สามารถสร้างรายได้ถึงเจ็ดหลัก
ด้วยแรงกายแรงใจของพ่อหนุ่มเกษตรกรท่านนี้นี่เอง
ก็ทีแรกผมก็แบบว่า

แล้วพอหนหลังค้าขายจะไม่ค่อยรุ่งนะครับ
ก็เลยหันมาปลูกชมพู่เองเลยครับ

และชมพู่อยู่ตรงกลางครับผม
แล้วพอฝรั่งเริ่มแบบสามปี
เริ่มแบบว่าต้นตายครับ

แล้วก็เอาชมพู่ไว้อย่างเดียวเลยครับ
ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด ต้นครับ
ก็แรกก็คือว่าลองผิดลองถูกอย่าง

ก็ประมาณปีกว่าถึงสองปีครับ
ตอนแรกที่ทำก็มีปัญหาแบบว่าผิวเปื่อยครับ
เครียดนะครับ เหมือนอยากจะตัดทิ้งเลยครับตอนนั้นครับ
แต่ว่าแม่บ้านเขาบอกว่าให้สู้ครับ
ผมก็เลยสู้มีต้นอยู่แล้วครับ
ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับ
เพราะว่าของคนอื่นเขายังทำได้เลยครับ
ก็ยังไงก็ต้องสู้อะ
ตอนเริ่มปลูกผมใช้เงินลงทุนไม่เยอะครับ
ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ
ชุดหนึ่งถ้าราคาดีก็ได้ประมาณประมาณเจ็ดแสนนะครับ

ก็ได้ประมาณล้านฝ่าบาทครับ
จากแรงกายแรงใจที่พี่หมูทุ่มสุดตัวแล้ว

ที่พี่หมูใช้เป็นที่พึ่งพาอีกด้วย

ยันอันนี้คือยันหลวงพ่อโตครับ

จากทีแรกที่ ผมทำแล้วมันติดติดขัดขัดอะครับ
ผมก็เลยเอายันมาไว้ที่กลางสวน
แล้วก็มากราบไหว้ครับ
พอเราได้กราบไหว้แล้วมันก็เหมือนว่า
การค้าการขายเราก็ดีขึ้นนะครับ
มันก็เหมือนว่าเป็นที่ยึดเหนียวกับที่พึ่งพาครับ

ก็คือว่าเป็นสายพันธุ์ทับทิมจันทร์ครับผม
ก็มันลดน้ำใส่ปุ๋ย

เราก็จะใช้ชีวภาพฉีดมั่งครับผม

ก็ใบไม้ที่ อยู่โคนต้นแบบนี้ที่เห็นเนี่ยครับ
ก็คือว่าเอาไว้คุมหน้าดินให้ความชุ่มชื้นครับผม
ก็คือว่าเนี่ยผมลองแวกให้ดูครับ
ทางก้นมันก็จะชื้นครับเนี่ย

แล้วมันก็จะมีไส้เดือนอยู่ในนี้ด้วยครับ

ถ้านับตั้งแต่วันปลูกเลยก็อยู่ประมาณปี
บางคนก็ปีหนึ่งเขาก็ทำนะครับ
แต่ผมปีกับสองเดือนครับ

พอทำดอกปุ๊บมันก็จะ ห่อ

ด้วยความมุ่งมั่นไม่ยอท้อของคุณหมู

สร้างทั้งรายได้สร้างทั้งความสุข
ความสุขที่ผมได้มาปลูกชมพู่ที่สวนตรงนี้ครับ

หนึ่งได้ประสบการณ์ได้เพื่อน
แล้วก็ได้ความรู้ครับผม

ผมได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ได้ศึกษา
สุขอะครับ สุดยอดเรียกว่าดูแล้วนะครับ
เราจะแตกฉานเรื่องการปลูกชมพู่เลยทีเดียว

เรียกว่าเขาฝ่าฟันอุปสรรคมาแบบเยอะมากจริง

แสวงหาความรู้เพิ่มเติมและความรู้นี่แหละครับ
จะทำให้คุณ รวยรวยรวย
มาต่อกันที่เรื่องราวอะไรที่มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ยักษ์ยักษ์หน่อยครับ
เล็กไม่ใหญ่ใหญ่พวกเราชอบคือผมจะพาไปดูเจ้าสิ่งสิ่งนี้
ดูแล้วเห็นแล้วจะรู้เลยว่ามันใหญ่จริง นี่คือต้นบอนยักษ์ครับ คุณพี่สวิทย์พันรังสีหรือว่า
เริ่มต้นนะครับมาจากการที่เขาเห็นเพื่อนเนี่ยขายมาก่อนแกก็เลยปิ๊งไอเดียว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากลองขายดูบ้างซึ่งจะขายแค่ตามออเดอร์ที่ลูกค้าเนี่ยสั่งผ่าน เฟซบุ๊ก เท่านั้นนะครับ
เจ้าบอนที่เราเห็นนี่นะครับพันธุ์อะไรทำไมมันถึงได้ใหญ่โตแล้วเขาไปหามาจากไหนครับ
เขาเรียกว่าบอนกระดาษยักษ์ครับพี่ป้องครับครับต้นพันธุ์เนี่ยนะฮะ
เขาจะตระเวนหาในสวนปามที่ค่อนข้างชื้นหน่อยครับจะตัดเอาเฉพาะหน่อมัน
และรากส่วนใบจะตัดทิ้งครับแล้วก็นำมาแพ็คใส่กล่อง
ส่งให้ลูกค้าที่สั่งเข้ามาทั่วประเทศเลยครับเมื่อลูกค้าได้บอลกระดาษยักษ์ไปแล้วนะครับ
โจ้บอกว่าสามารถเอาลงกระถางได้ทันทีโดยใช้ดินผสมกับกากมะพร้าว
แล้วนำต้นบอนกระดาษไปวางเอาไว้ในที่ที่มีแดดรำไร
ลดน้ำอย่างสม่ำเสมอสองสัปดาห์ผ่านไปไวเหมือนโกหก
โอ้โหต้นบอลกระดาษยักษ์ก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมา

เราสามารถสังเกตว่าใบเริ่มแตกออกมาเยอะ
ก็แนะนำให้เปลี่ยนกระถางได้เลย
แล้วแบบนี้เขาสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
เงินมันมีอยู่จริงครับคุณผู้ชมทุกที่
แต่ว่าเราเนี่ยจะแสวงหามันเจอได้อย่างไรครับ
เหมือนพี่โจ้และผองเพื่อนเขาทำได้
คุณก็ทำได้เหมือนกัน
มาต่อกันเลยนะครับกับช่วงชี้เป้าเป๋าตุ้ง
วันนี้ครับว่ากันด้วยเรื่องของจุ้งกุ้ง
วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับกุ้งเครฟิช

มันคือกุ้งสวยงามครับที่ทำให้คนเลี้ยงนะครับ
ทำเงินได้เฉียดล้านเลยครับ
บอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงตามนะครับ
รับรองว่ารวยรวยรวย
นี่แหละครับโฉมหน้าของกุ้งที่ทำเงินให้กับโกเลี้ยงเฉียดล้านบาทต่อเดือน
ซึ่งตอนนี้ครับคนกำลังนิยมเลี้ยงกันอย่างมากเลยนะฮะ

ข้อหนึ่งเลยนะฮะต้นทุนน้อยราคาถูกมาก
มีราคาเฉลี่ยตัวละ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง

ข้อสองครับเจ้ากุ้งนี้นะฮะสามารถขายต่อได้
เชื่อไหมครับว่ากุ้งที่โตขนาดเกินสองนิ้วนะครับ
ก็สามารถขายกันได้แล้วโอ้โห
และข้อสามครับเลี้ยงง่ายมาก
เจ้ากุ้งประเภทนี้นะครับสามารถปรับตัวเพื่อให้อยู่รอด
สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้หลายรูปแบบครับ

แค่ดูแลเอาใจใส่นะคะโดยมีปัจจัยสำคัญก็คือ
ต้องควบคุมอุณหภูมิค่ะเพราะว่ากุ้งแคฟิชเนี่ยเขาจะชอบอุณหภูมิไม่เกินยี่สิบเก้าองศาเซลเซียสนะคะ
แล้วว่าในการเลี้ยงนะคะควรจะมีออกซิเจนและตัวกรองภายในตู้เลี้ยงด้วยค่ะ
เพื่อดูดเศษอาหารหรือว่าสิ่งสกปรกนะคะ
สำหรับน้ำที่ใช้นะคะจะเป็นน้ำปลาปลาก็ได้
แต่ว่าควรพักทิ้งไว้อย่างน้อย สองถึงสาม วันเพื่อให้คลอรินระเหยค่ะ

ยังมีส่วนที่เป็นบริเวณพื้นของตู้เลี้ยงครับ
เราต้องโรยด้วยก้อนกรวดเอาไว้บาง

บาง โอ้ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดครับ

อีกทั้งครับเราต้องหาสาหร่ายรวมถึงวัสดุต่างๆไว้เป็นที่หลบภัยของกุ้ง

ให้กุ้งเนี่ยเขาไว้ได้ลอกคราบด้วยครับ

ครับโดยให้เนี่ยนะครับวันละครั้งก็พอ
เขามีอยู่สองสายพันธุ์นะคะที่นิยมเลี้ยงแล้วก็สามารถทำราคาได้ดีค่ะ

ก็คือพันโกสด่างและโกสสีเต็มนะคะ
เฉพาะพ่อแม่พันธุ์ของสายพันธุ์นี้นะคะ

ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะพี่อาร์ม

บางคนนะฮะลงทุนเพียงแค่แปดพัน

แอบอยากเลี้ยงแล้วเหมือนกันนะคะ

เศรษฐีป้ายแดงคนใหม่ของเมืองไทย
อาจเป็นคุณ
ไปดูเรื่องของปลากันบ้างดีกว่า
ที่ผมจะพาไปดูนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาส่งขายไปยังต่างประเทศเลยนะครับ
ส่งออกเลยเหรอครับใช่แล้วล่ะครับถ้าสองท่านอยากรู้คุณ
ผู้ชมอยากรู้ทุกคนอยากจะรู้จะต้อง

คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงปลาชะโดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่ไหนอะจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่เขาเรียกว่าจอร์ดชะโดไทย มาเจอกับพี่จอร์ดในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการเลี้ยงปลาชะโดเนี่ยทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ
แล้วพี่จอร์จก็ทำยังไงถึงสามารถยืนหยัดต่อสู้กับพิษเศรษฐกิจในช่วงนี้ที่เจอกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
วันนี้ผมมีคำตอบให้กับคุณผู้ชมครับ

บ่อหนึ่งมีปลาชะโดสักกี่ตัว
อย่างบ่อนี้ผมลงไปประมาณ สามหมื่น ตัว

แล้วเวลาเราจับขึ้นมาไปขายเนี่ยขายได้สักกี่ตัน
ตัวนี่ขั้นต่ำก็มีถึงเจ็ดสิบตัน

แสดงว่าขายเนี่ยเรียกได้ว่าส่งออกเยอะจริงเลยนะ
ที่ส่งออกหลักก็เป็นอาทิตย์ละสองสามครั้ง

เดือนหนึ่งก็ปลาสดสี่ห้าสิบตัน
โอ้โหแล้วปลาชะโดมันเลี้ยงใช้เวลานานไหมกว่าจะจับไปขายได้ครับ

จอร์ดประสบการณ์กี่ปีเนี่ยกับการเลี้ยงปลาชะโดเนี่ยครับ
ประสบการณ์จริงก็ยี่สิบปีขึ้นครับ
อยากจะรู้จังเลยก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างนี้

ส่วนหนึ่งก็ไปเรียนรู้จากฟาร์มอื่น
ใช่แล้วเรามาค่อยมาปรับปรุง ว่าเราจะทำยังไง
ปลาชะโดเนี่ยนะอย่างลวกจิ้มแบบนี้

แต่ผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่กับการเอาปลาชะโดงที่เป็นปลาน้ำจืด

ใช่ครับ เห็นบอกว่าต่างประเทศฮิตมาก
ถ้าทำแบบนี้ได้นี่ต้องสดมากเลยถูกไหม
ใช่ครับวิธีการเลี้ยงก็คือว่าใช้ปลาทะเลเลี้ยง
และสภาพบ่อเราแบบหินล้อมรอบคุณภาพปลาก็เลยแบบเนื้อออกมารสชาติดี
ขั้นตอนการที่เราทำเนี่ยเราใช้ปลาเป็นเป็นปลาสดมา
ครับนี่แหละครับความวิถีพิถัน
รสชาติดีคือมันไม่ต่างกับปลาทะเลเลยอะ อีกหนึ่งแบบนี่ลวกจิ้มฮะ
อยากจะบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยอร่อยจริงๆโอ้โห
ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีไปเจอกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ปรับตัวยังไงอะ ช่วงหลังนี้ผมก็จะขึ้นกระบวนการแบบแปรรูปเป็นไส้กรอก
โอ้ ไส้กรอก ปลา กับกุนเชียงปลา แต่ ไวๆนี้อาจ จะได้รู้
ใช่ครับ ตลาดที่เรามองเอาไว้เป็นตลาดที่ไหนครับ
ปลาชะโดคนไทยยังไม่นิยม
อย่างถ้าเกิดประเทศสิงคโปร์เขาใช้ชื่อคำว่าปลาโตมัน

เรียกได้ว่าคิดเป็นกระบวนการนะคือแปรรูปเสร็จแล้ว
แล้วก็หาตลาดต่อกลุ่มเป้าหมายจะไปขายให้กับใคร
ทีเด็ดเคล็ดลับเลยขอจริงเถอะพี่จอร์ด
เลี้ยงปลาชะโดยังไงให้มันตัวโตโอ้โหน่าทานขนาดนี้
หนึ่งต้องถ่ายน้ำให้ดีอาหารปลาสดหน่อย

เอาล่ะสำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย
บอกเลยว่าได้ความรู้มากเป็นประโยชน์จริง
ดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวย
วันนี้ขอบคุณพี่จอร์ดมากเลยครับ

สระนี่คือสระว่ายน้ำเหรอครับให้คนงานไปว่ายน้ำเล่นหรือยังไงฮะ อ๋อ
ไม่ใช่ครับก็คือว่าถ้าเราจับปลาจากบ่อดิน

ปลาก็เหมือนคนแหละต้องอาบน้ำต้องอาบน้ำบ้าง
แล้วเวลาลงทีตรงนี้มันลงได้สักกี่ตัว

ลงไปอาบน้ำพร้อมเพียงกันเลยแล้วก็เตรียมส่งออกครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับปลาที่ผมพูดถึงงานดีเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหงานดีงานเยี่ยมมากครับพี่อาร์มครับ
เป็นการเลี้ยงปลาที่ดูจะธรรมดาธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาจริงค่ะเพราะว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาเลี้ยงเพื่อการส่งออก
แบบนี้นะไม่รู้จะเอาเงินเก็บไว้ที่ไหนจริง
ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยต้องรีบเลยนะครับ

คุณผู้ชมเรื่องราวดียังไม่จบยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
พักกันสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวกลับมารวยกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเคยเจอไหมคะมะนาวลูกละสิบบาท
พอบีบปุ๊บนะ ก็มีแค่สองสามหยด
พอจะซื้อลูกใหญ่ลูกละสิบห้าบาท โอ๊ยอกเต้นจะแตกแน่นลึกก็เจ็บแขกแม่ไม่ไหวจริงๆมันแพงมากคุณผู้ชม

แม่ก็อุตส่าห์ได้หมูยอมาจากอุบล

ก็เลยไม่ต้องกินมันละ ไม่อยากทำละ โอ้ ไม่

มันเป็นปัญหาคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งของแต่ละครัวเรือน

ผมแอบไปสำรวจมานะครับว่าราคาขายส่งมะนาวเนี่ย

กระสอบนึงเนี่ยนะฮะเกือบเกือบ สองพัน บาทหารออกมากลายเป็นว่าลูกละห้าบาท

คือช่วงนี้ครับด้วยอากาศเรานะฮะมันเป็นช่วงแรงครับ
วกกับมะนาวเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ต้องการน้ำอย่างสม่ำเสมอ
ก็เลยทำให้ผลผลิตมันน้อยลงไปด้วยนะครับ
ผมมีที่ที่หนึ่งแนะนำครับเขาทำมะนาวคิ้วเป็นก้อนนี้นะ
แบบนี้ส่งขายด้วยแต่จะเป็นที่ไหนไปดูกันเลย
นี่ไงครับมะนาวไอซ์คิวมะนาวก้อนสะดวกพร้อมใช้ที่
เหมาะกับตามบ้าน รวมถึงเราจะมีตัวที่เป็นแบบซองเล็ก
สะดวกใช้งานง่าย หรือจะเป็นแบบขวด
หรือถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือร้านอาหารต่างๆนะครับผม
เราจะมีอีกประเภทหนึ่งเลยเป็นตัวมะนาวแช่แข็งซองละหนึ่งกิโลและสองกิโล
ซึ่งจะให้รสชาติเปรี้ยวอมหวานกลมกล่อมครับผม
แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่กับเจ้าของไอเดียลามไอคิวค่ะ
ต้องถามก่อนเลยครับว่าไอเดียการทำลามไอซ์คิวปเนี่ยนะครับมันมาจากไหนครับ
มีทั้งหลายหลายขนาดแต่คราวนี้ลูกค้าที่อยู่ตามคอนโดหรืออยู่ตามบ้านใช้ทีเดียวไม่หมด
ครับ พอใช้ดีไม่หมดเขาเอามาละลายปั๊บแล้วเอาไปแช่แข็งใหม่
ว่าเราเอามันละลายหลายรอบมันออกรสชาติไม่ดีเลย
กลิ่นหอมลดลงใช่เราก็เลยหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะให้มันสะดวก
สำหรับการใช้แค่ครั้งเดียวเราก็ทำเป็นก้อน
แล้วหนึ่งก้อนเราก็ทำปริมาณเท่ากับหนึ่งลูกพอดีเลย ใช่ เฮ้ย
เท่ากับหนึ่ง ลูกเห รอครับหนึ่ง ลูกค่ะ คือปริมาณ น้ำ ที่บีบมาจากหนึ่งลูก เท่ากับหนึ่งก้อน ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ ใช่อ่าทำต้มยำต้องการใช้มะนาวสองลูกก็หักมาสองก้อนที่เหลือก็แช่แข็งเหมือนเดิม ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยนะคะแต่ว่าอยากถามนะคะว่าคุณมิ้นเนี่ยเข้ามาในวง
ผมไม่ได้จบสายเกษตรผมจบสายวิศวะมาก่อน ใช่ ครับ
แต่คือถามว่าที่บ้านทำเกษตรมาตั้งแต่ผมเกิดแล้วใช่
พอผมจบมาเนี่ยก็ช่วงแรกเลยก็เอาตรงเลยก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่
ก็คือไม่ได้เข้ามาช่วยที่บ้านเต็มตัวอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็คือแปลงมะนาวที่บ้านเกือบทั้งหมดก็คือโดนน้ำท่วมเกือบทั้งหมดเลย

พอปลูกมะนาวรอบนึงเนี่ยมันเป็นวงจรวัฒจักรว่าอ่า

ราคาราคาถูกมาก ราคาถูก
ตอนนั้นก็คือยังทำงานประจำอยู่ในบริษัทอยู่แล้วก็
ลองหาดูว่าวันเสาร์อาทิตย์เราว่างเราเราจะช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย

ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อมีสวนก็เปิดขายต้นไม้อยู่หน้าสวนอยู่แล้ว

เพราะว่าต้องเป็นคนที่เขาตั้งใจจะมาซื้อต้นมะนาวจริงนะ จริง

มันยังไม่มีตระกูลน้ำมะนาวพร้อมดื่มที่เป็นน้ำมะนาวสด
ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมะนาวที่อัดโซดาอะไรอย่างนี้ฮะ
ซึ่งมันก็จะให้คนละรสชาติกับน้ำมะนาวที่แบบเหมือนเรากินน้ำมะนาวปั่น

แล้วเริ่มเริ่มขายเพราะช่วงนั้นมะนาวถูกด้วย

มันทำให้ต้นมะนาวที่เราขายอยู่แล้วขายดีขึ้นด้วย

เอาไปปลูกต่อ ใช่ แล้วก็กลยุทธ์นิดนึง ใช่ ใช่ครับผม อัน นั้นก็เป็นหนึ่งในการพลิกวิกฤต อ่าให้เป็นโอกาส ค่ะเอ๊ะแล้วเรามีความรู้เรื่องการค้าขายอะไรบ้าง

แรกๆก็คือใหม่เลย ช่วงนั้นก็ที่มาทำแรกๆก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็คือเราก ครับครับ

ตลาดงาน flea market ซึ่งตอนนั้นเขาเขา growth ขึ้นมาพอดีไงครับผม ลูกค้ามาครั้งแรกเขากินเฮ้ยอร่อยมากเลย ครับ อืมอืม ค่ะ

เราเป็นทำงานไอทีนี่มันไม่เกี่ยวกับฟิลอาหารเลย

คือถ้าเราไปเก็บตอนดังวันมะนาวร้อนเอามาคันทันทีกลิ่นที่ได้จะเปลี่ยนมาก
ครับ คือถ้าเราไปเก็บตอนกลางวันมะนาวร้อนเอามาคั้นทันทีกลิ่นที่ได้จะเปลี่ยนไป เพิ่งรู้ว่ามะนาวนี่เขาเรียกว่าอ่อนไหวมาก
กับทั้งเวลาการเก็บการคันและอุณหภูมิทุกอย่างเลย

พอเราเริ่มรับซื้อจากเกษตรกรเข้ามาบางสายพันธุ

เราเอามาคันปุ๊บเรามาทำปุ๊บขมทันที
ว่าเรายังไม่ได้รู้ลึกกับเขาจริงว่าเขาเป็นยังไงเขามีสารอะไรเขาทำไงถึงเป็นยังไง
แล้วคือผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีคือแต่ละแต่ละอันมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
ตัวอย่างเช่นถ้ามะนาวที่เป็นผิวเข้มจัดเนี่ยเราคันขมทันที

แต่ความขมเขาคือความหอม

ถ้าอยากได้ความหอมสูงคุณก็ต้องยอมรับความขม

ถ้าเอาไป ทำอาหารที่มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำตาลหรือความหวานนิดหน่อย รสชาติ

ตัวอย่างเช่นถ้าเป็นพวกยำ
หรือที่เป็นพวกต้มยำที่เขามีเหมือนกับมีรสหวาน

จะหอมมากกว่ามะนาวสีอ่อน
แต่ในทางกลับกันถ้าผมเอามะนาวอย่างนี้ไปทำน้ำมะนาวน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมันจะทำให้รสขมมันดันขึ้นทำให้มันจะยิ่งขม
เรียกว่าคุณมิ้นต้องเรียนรู้ ความรู้

เหมือนเราเป็นวิศวกรมาก่อนนะคะ
แล้วเหมือนเราปรับตัวมาเป็นเกษตรกรเลย ครับผม
เนยอยากรู้ว่ามันยากขนาดไหนคะ
ช่วงแรกโอเคเราผมยังก้าวไม่มาเต็มตัวใช่ไหมครับ
คุณพ่อผมเนี่ยเขาเส้นเลือดในสมองแตก อืม

โอ้โหจริงแล้วมันมีทั้ง
สิ่งที่เราคิดว่าปรับตัวแล้วมันถูกต้อง

คือช่วงแรกที่ผมเริ่มทำแปรรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เริ่มส่งขายในยอดในการผลิตผมขึ้นค่อนข้างสูงมากครับ
คือมันเกิดเขาว่าตอนนั้นเรานึกว่าเราได้
เราเก่งจริงแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความสามารถของเรา

คือช่วงนั้นมันเป็นกระแสที่ว่าคนส่งในไลน์เต็มไปหมดเลยว่า
มะนาวมีประโยชน์นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขายดีเทน้ำเทท่าผิดเท่าไหร่ก็ไม่พอ

แล้วอยู่ดี ๆจากแสนเหลือสองหมื่นขวดนะครับ แล้วพอมันซาลง โอ้

คือทั้งที่คุณภาพเราเหมือนเดิมทุกอย่าง
ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยแล้วคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเราทำธุรกิจโดยแบบ
โอเคผมเป็นวิศวะก็จริงแต่ ข้อเสียของผมก็คือครับ
ผมไม่ค่อยได้ทำบัญชีเรายุ่งเราหาเงินก่อนเลย เราไปออกบูธ ครับ
วันหนึ่งที่ผมออกบูธเยอะเนี่ยประมาณสิบสี่ที่
รวมถึงการลงทุนโรงงานเพิ่มเราก็สร้างโรงงานเพิ่ม
เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแสนขวดเราจะแสนขวดเราเข้าเมืองเด็ดที่หนึ่ง

มินก็ผ่านวิกฤตผ่านการวิเคราะห์ อาร์ แอนด์ ดี ทุกอย่างข้อมูลเป๊ะแล้วเนี่ยค่ะอยากรู้ว่าตอนนี้ค่ะระวัง ครับ ครับ ครับผม

โปรดติดตามต่อไป
ต้มยำกินต้มยำที่เมืองนอกครับรสชาติไม่เคยเหมือนเมืองไทยอืมสิ่งที่ไม่เหมือนอย่างเดียว

ใช่ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมจะทำต้มยำเมืองนอกผมไม่

ผมเชื่อว่าการที่เราจะส่งออกได้

เชื่อให้ได้ก่อนว่าเราเป็นมะนาวจริง

เราขอให้คนในประเทศเชื่อเราให้ได้ก่อน
ว่าเราเรารู้จักมะนาวจริง

แล้วเราค่อยจะชิปออกไปต่างประเทศต่อไป

เป็นเดือนที่คันนี่ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบ โอ้โหสี่สิบถึงห้าสิบตัน เรามีวิธีการยัง เยอะมากนะคะ ครับผม

เรื่องของแบรนด์ของเราครับ ผมเลยลองมาคิดดูว่าถ้าแบรนด์ในไทยที่เป็นแบรนด์ local เนี่ย
สถานที่เหรอใช่ว่าเราไปจังหวัดนี้คุณจะคิดถึงแบรนด์นี้
คุณไปจังหวัดนี้คุณจะคิดถึงแบรนด์นี้ ของดีประจำจังหวัด

ผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นสถานที่ของเราเองดีกว่าถ้าผมเอาของไปวาง
แค่บนเชียวว่าคนอาจจะไม่รู้ไม่เชื่อว่าแบบมะนาวจริงหรือเปล่า
จากสวนจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเขาก็ได้เคยมาสถานีผมก่อน
สักครั้งหนึ่งเขาจะเริ่มจดจำแล้วอ๋อเออแบรนด์นี้มันอยู่ตรงนี้นี่เอง นะ
ใช่มันจะเกิดการลิงก์ได้ครับแล้วพอมันจะเกิดการลิงก์ได้
จะเกิดการบอกต่อเพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็เลยเปิดเป็นคาเฟ่ของเราเอง
เป็นคาเฟ่เหรอครับใช่คาเฟ่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับมะนาวครับผม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะจากแผงมะนาวเล็กเล็กนะคะ
หน้าสวนที่ลูกค้าเข้ามาเพียงไม่กี่คนเนี่ยตอนนี้ค่ะได้ขายไปทุกช่องทางแล้ว
แล้วก็ใกล้มือผู้บริโภคมากขึ้นนะคะและมีสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณมิ้นตั้งใจก็คือ
เปิดเป็นคาเฟ่สวนมะนาวค่ะส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ

นอกจากสวนมะนาวแล้วผมยังมีคาเฟ่ให้ทุกคนมาเยี่ยมชมอีกนะครับ
เราเริ่มจากงานกลมก่อนคือมะนาวเลมอนมันกลมใช่ไหมฮะ
แล้วทำไงให้มันดูมีมูลค่าเราก็ไปดูว่า
งานคาเฟ่ที่เป็นงานตัวสีขาว เพื่อจะได้ขับ product ให้มันเด่นขึ้น

Simply ก็จะเป็น signature ของเรา

มันจะมีกลิ่นหอมของเลมอนผสมเข้าไปนิดนึง

อันนี้เลมอนนะของผมนี่โมจิโต้ ของของคุณมิ้น เป็นเลมอนมีมัทฉะครับผมก็เป็น

Top ไอศครีมด้วย วานิลาด้วยครับผม เอาล่ะ

ส้มกับกาแฟอันนี้มะนาว สดชื่น มาก น้ำมะนาว อาจจะต้องคนนิดนึงเพราะงั้นข้างล่างมันจะเปรี้ยวมาก แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวทาร์ตเป็นทาร์ต เลมอนทั้งหมดที่อยู่ใน ในร้านของเราเองครับผม แล้วก็ที่สวนจริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามทำเรื่อง zero waste เยอะมากครับผมก็คือกระบวนการจากการคั้นมะนาวเนี่ยหลักๆเราก็จะมีทั้งเนื้อมีทั้งเปลือก ครับผม ครับ เฮ้ย อา คนเดียวเลย

วันนี้สนุกตื่นเต้นกับมะนาวจริงคุณผู้ชมครับ

มันสามารถแตกยอดแตกลายเป็นธุรกิจไอเดียอีก

ถ้ามีโอกาสก็ลองไปที่ฟาร์มของคุณมิ้นดูนะ

ต้องขอขอบคุณคุณมิ้นจากเลมอนมีฟาร์มมากเลยนะครับ
ที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พวกเราได้ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันในวันนี้
ขอบคุณคุณมิ้นครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ อร่อยนะคะ น้ำผึ้งมะนาว ปี๊ดปราดเลยอะ อร่อย ผมชอบ นี่ไหม นะครับหมดเวลา นี่ครับผม
การเศรษฐีป้ายแดงในวันนี้แล้วนะครับเจอกันใหม่ในวัน

สี่โมงเย็นอย่าลืมนะครับดูก่อนรวยก่อนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ของผมพรีเซนต์

มอน ถูกไหมฮะ อ๋อ

ของผมนี่โมจิโตโมจิโต ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าอันนี้ก็คือตัวคล้ายๆพายมะนาวอะนะ ชิมเลย